ช่างใจอยู่ว่าระหว่างถ้าเกิดใช้วิธีการในการล่อซื้อ

ซึ่งการปล่อยที่ง่ายที่สุดในยุคสมัยนี้ก็คือ
การปล่อยเหมือนเนี่ยค่ะรับซื้อของมือสองกับร้านรับซื้อในในเน็ตมันมีหลากหลายร้านมากเลยค่ะ
แต่เกรสก็ช่างใจว่าถ้าเกิดว่าเรากระจายข่าวไปก่อนคนร้ายจะรู้ตัวแล้วไม่ปล่อย รู้ตัวไก่จะตื่นหรือเปล่าแล้วจะเอาของเก็บไว้ที่ตัวยังไม่ปล่อยไหมรอระยะเวลาให้ข่าวซาไหมแล้วค่อยปล่อยออก
ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสองจิตสองใจแต่ก็สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าเออ

เพราะว่าเราสงสารคนที่จะได้ของไป

แล้วสงสารคนที่ซื้อไปด้วย

เพราะเท่ากับว่าคือมาคิดแล้วอะ
ประโยชน์ส่วนรวมมันมากกว่า
คือหนึ่งคือ
ร้านรับซื้ออยู่ดีถ้าเกิดเขาไม่รู้
เขาก็รับซื้อของโจรสมมุติว่าเราโชคดี

เขาคือโดนรับซื้อของโจรเต็ม
แล้วคนที่ซื้อไปมันก็ตกเดือดร้อนไปอีกหลายต่อ
ตัดสินใจว่าโอเคลงดีกว่าค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง